จากถามตรงเมื่อสักครู่นี้กำลังร้อนอยู่

ก็คือกรณีการจัดซื้อเครื่องยนต์ของโรสรอย

รวมทั้งอีกหนึ่งบริษัทด้านพลังงานอย่างปตทเอง

ณขณะนี้เองอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนความเป็นจริง
ตกลงแล้วที่แท้จริงเป็นอย่างไร
ในช่วงแรกนี้มีความเห็นหลายฝ่ายเลยครับ
ทั้งในยุคของพักการเมืองอย่างพัก ไทยรักไทย
ในช่วงเวลานั้นเองก็มีชื่อด้วยเดี๋ยวมีคำชี้แจงออกมา

คมนาคมก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้

บอกว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่าสืบเสาะลงไปแล้ว
พบว่าใครไปเกี่ยวข้องมีการกระทำทุจริต
ต้องถูกลงโทษขั้นเด็ดขาดนะครับ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงข้อเสนอที่ให้รัฐบาล
เป็นเจ้าภาพในการตรวจสอบกรณีการจ่ายสินบน
เพื่อจัดซื้อเครื่องยนต์อากาศยานของบริษัทโรสรอยซ์
บอกว่าไม่เข้าใจข้อเสนอดังกล่าว

และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนไปตรวจสอบ

องค์กรก็กำลังตรวจสอบอยู่เช่นเดียวกัน
ดังนั้นขอขอในช่วงนี้คืออย่ากดดันในการทำงาน
เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการ

มันอดีตก็คืออดีต
ก็สอบสวนมาใครผิดใครถูกก็ลงโทษ
ได้ไม่ได้ก็ว่ามานะแล้วอันใหม่ทำยังไงอันใหม่นี้
รัฐบาลก็จะเห็นตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย ก็ไปไล่
คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนั่นแหละ มีคณะนี้อยู่
แล้วก็ให้คอนรอไปไล่ไปทุกวัน ปรับแก้ตั้งหลายอย่างไปแล้วนะ
การจัดซื้อจัดจ้างนะหลายอย่างมีระเบียบออกมาหมด
ซึ่งมันไม่เคยมี ไม่เคยมีรัดกุมนะมีไม่ใช่ไม่มี
แต่วันนี้รัฐบาลพยายามทำให้เกิดความรัดกุมให้มากที่สุดแต่แน่นอน
ทุกอย่างมันอยู่ที่คนถ้าคนมันจะโกงเขาอย่าง
มันก็ต้องหาให้เจอว่า ว่าเขาก็ต้องหาทางเขาเรียกอะไรล่ะช่องว่าง
เราก็ต้องอุดช่องว่างเหล่านี้ให้ได้ ในขณะที่นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า ตอนนี้การบินไทยตั้งกรรมการตรวจสอบ
และก็จะรายงานกลับมาภายใน สามสิบ วัน ส่วนจะนำมติคณะรัฐมนตรีในการจัดซื้อ
จะต้องดูก่อนนะครับดูทั้งหมดเลยรวมถึงว่าต้องดูได้ว่ามีใครเป็นผู้รับสินบน
รัฐมนตรีคมนาคมบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
ก็ถือว่าจะใช้โอกาสนี้แหละครับยกเครื่องการจัดซื้อจัดจ้างของการบินไทย
ปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าก็ดำเนินการตามสัญญาคุณธรรมอยู่แล้ว
ผู้ที่ทำธุรกิจกับการบินไทยต้องมีการลงนามในสัญญานี้
ว่าจะไม่มีการให้สินบนหรือค่าตอบแทนพร้อมกับกำชับการบินไทยไปด้วยว่า
การจัดซื้อจะต้องซื้อกับบริษัทผู้ผลิตโดยตรงเท่านั้นนะครับ
ส่วนมุมมองของรัฐมนตรียุติธรรมครับนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตช.
ก็บอกถึงความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังไม่ได้ส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐ
และนักการเมืองที่เกี่ยวข้องมายังสอตช.
ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวเมื่อไทยมีกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างที่ชัดเจน
น่าจะส่งผลให้การทุจริตในภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจนั้นลดลงครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาส
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินบอกว่า
ทราบรายชื่อของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเสนอโครงการและอนุมัติเรื่องนี้ในแต่ละช่วงเวลาเรียบร้อยแล้ว
เหลือก็เพียงข้อมูลจากต่างประเทศเท่านั้น
ในฝั่งของนักการเมืองบ้างครับ
นายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยชี้แจงเหตุผลที่คณะรัฐมนตรี
ในชุดของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเห็นชอบกับการจัดซื้อของการบินไทยบอกว่า
ก็เป็นเพราะว่าโครงการนี้มีวงเงินที่สูงกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท
และการบินไทยต้องใช้เงินกู้ที่รัฐบาลเป็นผู้ค้ำประกัน
ซึ่งถือว่าเป็นการก่อหนี้สาธารณะจึงต้องเสนอเรื่องให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
แต่แผนการที่จะซื้อเครื่องบินรุ่นไหนจำนวนกี่ลำจะใช้เครื่องยนต์ของบริษัทไหนนั้น
ก็เป็นเรื่องทางเทคนิคที่การบินไทยจะต้องไปคิดชั่งน้ำหนักด้วยตัวเอง
ไม่เกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีในช่วงเวลานั้นนะครับ
นอกจากนี้มีรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชนะครับว่านายสันเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.
ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานสืบสวนและก็รวบรวมข้อมูลกรณีดังกล่าวแล้ว
โดยในคำสั่งนั้นก็จะให้พิจารณาด้วยความรวดเร็วและก็ละเอียดรอบคอบ
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ